ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุค่ะมีเยอะจริงเลย
ครั้งนี้เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรเป็นรถเก๋งค่ะไปพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์
ไม่พอพอชนจักรยานยนต์เสร็จปุ๊บด้วยความเร็วที่วิ่งมาค่ะ
จักรยายนก็เลยไปพุ่งชนกับรถเก่งที่อยู่ข้างหน้าอีกคันนึง
คืออัดก๊อปปี้เข้าไปเลยคนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตเลยนะคะ
ภาพจากกล้องหน้ารถของผู้เห็นเหตุการณ์นะคะก็บันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้นะคะ
คือถ้าคุณผู้ชมดูเนี่ยนะเดี๋ยวจะเห็นว่ามันจะเป็นจังหวะที่
เพราะว่าเขาจะเตรียมเลี้ยวเข้าซอยโรงงาน แล้วหลังจากนั้นค่ะ
จะมีรถเก๋งเนี่ยพุ่งชนรถจักรยานข้างหลังเนี่ยเห็นไหมคะ
คือมาแรงมากแล้วก็ชนจนดันให้มอเตอร์ไซค์เนี่ย
คุณผู้ชมคนนะคะตัวลอยเลยค่ะแล้วก็กระแทกเนี่ยคือมาแรงมาก
เพราะว่ามิวเซเว่นไม่ใช่รถเล็กนะคะเป็นรถกึ่งจะเป็นโฟร์วิวด้วยซ้ำ
กระเด็นเลยอะค่ะอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบนถนนสายเลี่ยงเมืองกำแพงเพชรหนองปลิง
ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองค่ะตำรวจกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบเข้าตรวจสอบลง

ในที่เกิดเหตุมีหญิงอายุประมาณยี่สิบปี

ตรวจสอบไม่พบเอกสารติดตัวแต่อย่างใดนะคะ

สภาพพังยับทั้งคันค่ะ

ตัวรถหมุนชนเสาไฟส่องสว่าง
ส่วนท้ายก็ถูกชนได้รับความเสียหาย

กลางถนนก็เจอรถเก๋งคันต้นเหตุนะคะ
สภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน

กำลังจอดรถกลางถนนจะเลี้ยวเข้าซอยอยู่ดีนั่นแหละ

รถเก๋งคันข้างหลังพุ่งชนเขาเต็มแรงเลย
ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือนางสาว

ยังอยู่ในอาการตกใจนะคะบอกว่า
ขณะที่กำลังขับมาตามถนนเส้นดังกล่าว
ความเร็วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ดูในคลิปภาพค่อนข้างเร็วเหมือนกันเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าเธอขับตามท้ายรถคันหน้า
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ขี่ออกมาจากซอยตรงข้ามโรงงานที่เป็นซอยลูกรัง

มาทางตรงเลยค่ะ ออกจากซอยตรงไอ้ร้านอะไรอะไรคะรีสอร์ทต้นตรงนั้นค่ะ นั่นแหละค่ะ เออ อ่า

ปกติประมาณสักแปดสิบไม่ถึงร้อยอะประมาณนี้ แล้วอยู่ๆมีมอเตอร์ไซค์มา แล้วก็เขาออกจากฝั่งนี้ แล้วรถคันข้างหน้าเขาเบรกไม่ทันหนูเลยชนท้ายเขา ชนเราชนเราชนอ่า รถกระบะอีกคันใช่ไหม ใช่ค่ะหนูชนอีซูซุคันนี้ค่ะ
เมืองต้นตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็กล้องวงจรปิดนะคะ
ก่อนจะถูกชนจนเสียชีวิตก็จะเร่งตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ต้องเชิญตัวคนขับทั้งสองคนนะมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย
จากนั้นก็ให้กู้ภัยนำศพส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร
รอญาติมารับติดต่อกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีนะคะ
แต่ก็โชคดีที่ยังมีคลิปเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่ทำให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างนั้น
คือชะลอจอดเลยแหละก่อนที่รถคันนั้นจะพุ่งเข้ามา
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยที่โดนเคราะห์ร้ายไปนะคะ